ที่ชะอำนะคะตอนนี้เนี่ยเขากำลังเร่งหาตัวนักท่องเที่ยวชายสามคน
คือมีนักท่องเที่ยวผู้หญิงคนนึงเนี่ยเขามาแจ้งเจ้าหน้าที่บอกว่า
เห็นนักท่องเที่ยวผู้ชายสามคนเกาะห่วงยางลอยคออยู่กลางน้ำขอความช่วยเหลือ
ซึ่งเธอก็เลยแจ้งไปยังเจ้าหน้าที่แต่ตอนที่รู้ข่าวเนี่ยมันค่ำแล้วอะค่ะ
เจ้าหน้าที่เขาก็ระดมกำลังกันออกค้นหานะคะทั้งตำรวจนะคะโรงพักชะอำ
อาสาสมัครกู้ภัยมูลนิธิสว่างสรรเพชยธรรมสถานที่เพชรบุรี
ก็พยายามระดมกำลังการออกค้นหานักท่องเที่ยวชายสามคนที่ได้รับแจ้งมา
เขาบอกว่าลอยอยู่กลางทะเลห่างจากฝั่งประมาณสักแปดร้อยเมตร
คนที่แจ้งคือนางสาวยาธิดาสกุลจันทร์บำรุง
ก็เป็นนักท่องเที่ยวเหมือนกันนะคะที่มาแจ้งบอกว่า
เห็นสามคนนี้ลอยคอขอความช่วยเหลืออยู่

แล้วหูทะเลคุณมันสุดลูกหูลูกตา

ยังไม่เจอตัวเลยนะคะตอนนี้

เช้าวันนี้ก็น่าจะมีปฏิบัติการค้นหากันต่อค่ะ
ก็หวังว่าเขายังคงลอยคอ

ก็อาจจะยังสามารถอยู่ได้อีก
แต่ไม่รู้ลมมันจะพัดไปไกลแค่ไหน

ก็ต้องเดี๋ยวติดตามภารกิจกันต่อในวันนี้นะครับ